พบกับอาจารย์พอพาทินี

มา แล้วสวัสดีค่ะหมอไก สวัสดี ค่ะหมอ่ไก่มา สวัสดีครับ

ศุกร์สุดท้ายของปีแล้วนะคะหมอไก่
หมอไก่จะมาพูดถึงการเช็คดวงเกี่ยวกับการเดินทางในช่วงปีใหม่นี้ถูกไหมคะ อ่า
เชื่อว่าหลายคนโหช่วงนี้แบบว่าเตรียมตัวที่จะเดินทาง
อย่างเมื่อเช้านี้ดิฉันผ่านถนนพระรามสอง

โอ้โหเต็มที่ นะคะเข้ากรุงเทพนี่โล่งสบายเลย ครับค่ะ
ไปใต้กันเยอะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะเดินทางก็ต้องเช็คดวงกันหน่อย
อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจหรือว่าได้วางแผนป้องกันกันเอาไว้ก่อนนะคะ
ราศีอะไรบ้างที่ต้องมีความระมัดระวังคะ
ราศีแรกนะคะที่เราอยากจะเตือนเตือนกันสักนิดนึง

ชาวราศรีมีนเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าขับขี่ยวดยานพาหนะเนี่ย

บางทีแบบว่าโอ้โหเจอคนขับรถเร็วอุ้ยเราเราเร่งตามดีกว่าอะไรอย่างนี้

นะคะแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยไปเที่ยวบางทีเราต้องแบบมีการเดินขึ้นเขาลงห้
ต้องมีการอะไรปีนของปีนเขาอะไรอย่างนี้
เราอาจจะต้องแบบใจเย็นอย่าใจร้อนมาก
เพราะว่ามีเกณฑ์ที่แบบอาจจะขาพลิก
หรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้แผลกลับบ้าน

เวลาขึ้นเขาขึ้นบันได
ก็ต้องทีละขั้นทีละตอนบอกตัวเองให้ใจเย็นค่ะ

อย่ารีบร้อนเกินไปเดี๋ยว อันตรายได้ แล้วก็ระมัดระวังด้วยครับ
นะมีสติเยอะนะคะสำหรับราศีมีนผ่านไป
ราศีต่อไปที่ต้องระวังคือราศี
ธนูค่ะ ช่วงปลายปีเลยนะคะ
ชาวราศีธนูเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนิดนึง
ถ้าสมมติใครรู้ตัวว่าไม่ค่อยแข็งแรง
หรือว่ามีโรคประจำตัวอย่าง บางคนเป็นโรคหัวใจ ครับ
หัวใจขาดเลือดไม่ใช่หัวใจขาดรักนะ
หาหัวจามตามหาหัวใจ เอาเรื่องโรคหัวใจก่อนดีกว่า ต้องยังไงต้องเตรียมตัวต้องดูแลยังไงคะ อะเราก็
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็คือเรื่องของอาหารการกิน

ท้องไส้เราก็จะโคกคากโคกคากนะปั่นป่วนนิดนึง

ก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินอาหาร อะ

เรื่องสุขภาพนะคนราศีธนูค่ะ

ชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าดวงมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล
ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยแบบว่าวางแผนจะไปเดินทางไกลอยู่แล้ว
บางคนจะไปเดินทางต่างประเทศหรือต่างจังหวัด
ก็คือเขาเรียกว่าไปตามดวงอันนี้ไม่มีปัญหา
แต่บางคนเนี่ยไม่ได้ไปตามดวงก็คืออยู่บ้าน
หรือว่าแบบอยู่ในจังหวัดใกล้ๆอะ อ่า อืม
อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกอุบัติเหตุเล็กน้อย
เช่นขับรถไปอาจจะเจอพวกชนเฉียว

ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าถนนมันโล่งไง

เพราะฉะนั้นสติสำคัญที่สุด

นี่เราเตือนกันสามราศีหลัก

แต่ไม่ได้หมายความว่าราศีอื่นจะสบายใจนะ

เพราะว่าหลายคนก็ใช้รถใช้ถนนกันเยอะนะคะ
แต่ว่าหมอไก่มีเคล็ดลับแก้เคล็ดจากร้าย

เคล็ดลับแรกนะถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยอาจจะแบบ
อย่างราศีกรกฎเนี่ยบางทีอาจจะอยู่บ้านอะไรอย่างนี้
แนะนำให้แบบว่าคือไปทำตัวให้เจ็บก่อน

นะเหยียบเท้าแฟนนะอันนี้เขา เรียกตายเลยนะคะ อ่า อ๋อ อย่า ไปทำอะไรที่จะทำให้ตัวเองหัวแตก กลับบ้านดึกอะไรอย่างงี้ไม่ ได้ใช่ไหมคะครับ อ่า อันเนี้ย อ่า อันนี้อันนี้ค่อน
เคล็ดก่อนนะก็คือการที่แบบไปตรวจเลือด

แต่ว่าถ้าสมมติว่าบางคนแบบอุ้ยฉันจะไปต่างจังหวัด
จะไปไปเจาะเลือดไปบริจาคเลือดได้ยังไงนะคะ
ก็อาจจะแบบไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์
นะคะอย่างบางทีแบบตามวัดนี้เขาจะมีตู้รับบริจาค
ระดมทุนเพื่อแบบไปไถ่ชีวิตสัตว์อย่างเงี้ย

ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องแบบทำบุญเยอะ
เพราะว่าทุกอย่างผลบุญเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใจของเราเอง
แล้วแต่กำลังศรัทธาถูกไหมคะ
นี่เป็นเคล็ดลับการแก้จากร้ายให้กลายเป็นดี
แต่จริงแล้วเนี่ยทุกราศีสามารถทำได้ถูกไหมหมอไก่

แล้วสำหรับเคล็ดลับก่อนเดินทาง

ช่วงนี้หลายคนอาจจะเตรียมตัวออกเดินทางแล้ว

แน่นอนว่าเราควรจะทำจิตใจให้มันแจ่มใสก่อนนะ

อย่าลืมก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้าน

ว่าบ้านเนี่ยเอาประตูในประตูนอกดี

ประตูในประตู เล็กๆก็ได้ ประตูใน นะอ่า ใช่
ประตูที่เราจะกำลังจะออกจากตัวบ้าน
คุณผู้ชมกำลังจะออกจากบ้านหรือเปล่า
จำให้ได้เลยนะจำให้ขึ้นใจเลยนะ

นี่เป็นเคล็ดเล็กน้อยจากหมอไก่นะคะ
มาตรวจสอบดวงชะตากับ สาม ผู้โชคดีกัน

เกิด ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อย
คุณป้อมถามมารวมเลยการงานการเงินความรักเป็นยังไงคะ?
ถามมาครบเลยนะคะ ครบ เซตเลย นะคะ ค่ะ อยาก รู้ เลย
ดวงของคุณป้อมเนี่ยโหดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากนะคะค่ะ
คือดวงมีโอกาสแบบได้ย้ายงานอาจจะแบบย้ายองค์กรไปเลยนะ
หรือว่าถ้าอยู่องค์กรเดิมอาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน
คือเปลี่ยนไปแล้วดีขึ้นคือค่อนข้างดีในเรื่องของการทำงาน
หรือว่าอาจจะแบบอยู่ในองค์กรเดียวกันอาจจะแบบย้ายออฟฟิศ
ตำแหน่งตำแหน่งที่นั่งที่นั่งที่แบบเรานั่งนานหลายชั่วโมงมีโอกาสแบบจะเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ในเรื่องของการเงินการเงินค่อนข้างดี
เขาเรียกว่ามีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลา แต่ แต่นะแต่ว่าจะ มีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว เข้ามา ว้า ว ค่ะ อื
ก็คือแบบรายจ่ายที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้ นะคะหลีกเลี่ยงไปอาจจะโดนตบนะคะ ครับ

เรื่องของความรักต้องแบ่งเป็นสองกรณีเพราะไม่ ได้บอกมาว่าโสดหรือว่ามีคู่ นะคะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าสมมติว่าโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบจะมีความรัก มีคนเข้ามามีคนดีแบบจริงใจอะ ค่ะ
อยากจะแบบว่าสารต่อความสัมพันธ์ไปเรื่อย นะเข้ามา ค่ะ
แต่ถ้ามีคู่ต้องระวังหูยานนะคะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาอีก

เดี๋ยว ยานเลยเหรอ ค่ะ มาแล้วปุ๊บ

จะดึงหูเราเนี่ยต้องระวังนะระวังแบบว่าแบบมีเสน่ห์แรงอะ

โอ้โห อันนี้คุณป้อมนะได้เช็คดวงครบเลย ครับเอาคนต่อไป

นะคะเกิดสี่กันยายนสองพันห้า

การงานเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานอะไรใหม่

ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเจ้าของกิจการ

หรือว่าอาจจะแบบมีการขายสินค้าหรือบริการอะไร
ที่มันใหม่แปลกที่มันไม่เหมือนเดิม
แน่นอนว่าการงานไม่มีทางเหมือนเดิมแน่นอน นะคะอ๋อ

โอ้ ดีขึ้นดีขึ้นมาก อืมในเรื่องการงานส่วนการเงินล่ะครับ

ต้องวางแผนการใช้จ่ายกันสักนิดหนึ่งนะคะครับ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ
ท่านสุดท้ายนะคะคุณชัชวานเกิดสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อย
โชคลาภเงินสุขภาพ
ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่
ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้แบบจะเสี่ยงดวงจะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะต้องแบบว่าน้อยอย่าเยอะมาก ครับ

มีเกณฑ์ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้าน
เพราะว่าตามดวงมีเกณฑ์แบบว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ
อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ

อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบจำเป็นต้องจ่ายไป
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ
สุขภาพของ ของเจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบพวกท้องอะ

ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อยด้วย

ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะมีสตินะไม่ประมาทนะคะ
สามผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่ไป
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้หมอไก่เป็นคนเลือกนะคะ
ว่าจะให้ รางวัลใหญ่เป็นหลวงพ่อโสธรกับท่านไหน และเพราะ อะไร อ่า เอาที่เหมาะสมตามดวงชะตา ที่ควรจะได้รับ ใช่ไหม อ่า อ่านะคะก็ขอมอบนะคะรางวัลใหญ่

ไม่ใช่ปีนี้หมายถึงว่าใน ช่วงอายุอายุเท่านี้ค่ะ ปี ต่อไปอ่า
ก็คือมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะ

อาจจะทำให้จากร้ายมันกลายเป็นดีขึ้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้ามีปัญหาอะไรแล้วก็ใช้สติในการแก้ไขนะ
วยพรหน่อยค่ะ ปีใหม่แล้วอยู่กันยาวมาตลอดทั้งปีเลย
วยพรแฟนตลอดข่าวเช้านี้ค่ะ
ก็ขอให้แฟนตลอดข่าวเช้านี้เนี่ยมีความสุขตลอดทั้งปีนะคะ
มีเงินทองไหลมาเทมาดวงดีมากนะคะ
ส่วนใครที่แบบว่ากำลังจะเดินทางในช่วงนี้นะ
ก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยมีสตินะคะ

เตรียมนอนเลยใครง่วงก็แบบเข้าข้างทางเลย